คุณผู้ชมค่ะผู้สูงอายุก็น่าเป็นห่วงค่ะ
เราตามเรื่องนี้ให้กรณีศูนย์ที่รับดูแลผู้สูงอายุ
ที่ลำลูกกาปฐุมธานีอะค่ะที่บอกว่าที่ศูนย์เนี้ย

เหมือนเสียชีวิตทุกวันวันละศพสองศพ
เราตรวจสอบให้นะคะเพราะว่ายังรอคอยความช่วยเหลือกันอยู่เจ็ดโมงเช้าวันนี้เนี่ยค่ะอีกหนึ่งศพ อีกหนึ่งศพเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ที่ศูนย์ที่ โอ้โห
คือเป็นลักษณะเป็นบ้านน่ะนะคะคุณผู้ชมแต่เป็นบ้านที่เปิดเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ
จากข้อมูลก็คือยังมีผู้ติดโควิด สิบเก้า ที่เป็นผู้สูงอายุอยู่ในศูนย์เยอะเลย
รอคอยความช่วยเหลือและมีเสียชีวิตทุกวัน
นี่คือความสูญเสียเพิ่มนะคะจากเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
คือทางนิติบุคคลของหมู่บ้านเอากล้องวงจรปิดของหมู่บ้านมาเปิดให้ดู
แล้วก็เห็นคนที่ดูแลศูนย์สี่คนติดโควิดสิบเก้าเหมือนกับหิ้วกระเป๋าออกไป
นำภาพเปรียบเทียบให้ดูนะคะภาพขวาก็คือภาพเจ็ดโมงเช้าวันนี้
ภาพซ้ายก็คือภาพ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ทำให้เห็นว่าหลายรายที่เสียชีวิตที่อยู่ในศูนย์แห่งนี้ค่ะ
ประเด็นก็คือคนในหมู่บ้านเขาก็เป็นห่วงและเขาก็กังวลว่าจะกลายเป็นคลัสเตอร์ของชุมชนหรือเปล่า
แล้วผู้สูงอายุที่ยังอยู่ที่ศูนย์ตรงนี้จะได้รับความช่วยเหลือครบถ้วนแล้วหรือยัง
วันนี้เราตรวจสอบให้ เราไปที่ศูนย์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองดูหน่อยวันนี้ปิดเงียบเลยค่ะ ครับ
แต่ว่าหน้าบ้านนะคะจะมีกรวยมีเชือกที่ทางหมู่บ้านมาติดป้ายเตือนเอาไว้
ว่านี่คือพื้นที่ระบาดโควิด สิบเก้า เห็นไหมคะ มีเชือกมากั้นแล้วก็มีป้ายมาเตือน โอ้โห
ทีนี้เราคุยกับเจ้าของบ้านหลังนี้ซึ่งก็เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ
เขาบอกว่าตอนนี้ค่ะในศูนย์เนี่ยอยู่กันเก้าคนเป็นผู้สูงอายุเจ็ดคน
แล้วก็มีเธอและพนักงานที่ดูแลผู้สูงอายุอีกหนึ่ง
ในจำนวนเก้าคนนี้ค่ะ มีสองคนที่เป็นผู้สูงอายุที่ยังไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วเขาก็ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าสถานการณ์ที่ศูนย์เนี่ยนะคะเขายังควบคุมดูแลกันได้นะคะ
เขาฝากบอกว่าเขายังดูแลได้แต่คนในชุมชนคนในหมู่บ้านหวาดระแวง
และไม่เข้าใจกังวลว่าจะกลายเป็นคลัสเตอร์ ถามว่าแล้วทำไมไม่ไปรักษาที่อื่น
ทำไมให้ผู้สูงอายุติดโควิดสิบเก้ายังอยู่กันภายในศูนย์
คนดูแลศูนย์บอกว่าก็ไม่มีเตียงไงคะ
ก็ไม่มีเตียงรองรับผู้สูงอายุที่ติดโควิดสิบเก้าไงคะ
ตอนนี้สิ่งที่ทำกันได้ก็คือซื้อยาฟาวิพิราเวีย
มาให้ผู้สูงอายุในศูนย์กินแล้วก็ดูอาการกันเอง
ยอมรับว่าตายรายวันจริงค่ะ
ผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์ของเขาเนี่ย มีเสียชีวิตทุกวัน ครับ โอ้โห

เขาก็พยายามจะช่วยพยายามจะยื้อชีวิตให้ถึงที่สุดแล้ว
แต่ก็บางรายก็ยื้อไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิตไป
เรื่องการหาเตียงมันหาไม่ได้ อันนี้คุณคุณนักข่าวทราบอยู่ใช่ไหมคะว่าเตียงในประเทศไทยอะ ทราบอยู่

อันนี้เราได้ติดต่อตั้งแต่วันแรกๆที่คนไข้มีปัญหาแล้วค่ะ
แต่ว่ามันไม่มีเตียงจริงอะค่ะ

พอเป็นพยาบาลใช่ไหมคะพอหาเตียงให้คนไข้ไม่ได้
ทางทีมอะค่ะ ก็ดำเนินการให้ปรึกษาหมอทาง telemed อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็รักษาคนไข้ด้วยการให้ยาเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะคะทางคนดูแลศูนย์ผู้สูงอายุแห่งนี้เขาบอกว่า
ไม่ใช่ไม่อยากจะส่งผู้สูงอายุที่ติดโควิดสิบเก้าไปรักษาที่โรงพยาบาลนะ

ก็ทำได้ก็แค่อยู่กันในบ้านอยู่ในศูนย์อย่างนี้

ทีนี้ค่ะทีมข่าวได้วีดีโอคอร์คุยกับคณะกรรมการหมู่บ้านและลูกบ้าน
ที่เขาก็อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับศูนย์แห่งนี้
เขาบอกว่าเหมือนกับคนในศูนย์ไม่ได้แจ้งข้อมูลให้กับนิติกรของหมู่บ้านเลย
อันนี้คือสิ่งที่คนในหมู่บ้านเขาเป็นห่วง
เช่นเมื่อมีคนเสียชีวิตคนในหมู่บ้านจะรู้ก็ต่อเมื่อรถกู้ภัยเข้ามารับศพ
ทุกคนที่เห็นเขาก็กลัวและสลดใจ
เพราะเดิมทีที่นี่มีผู้สูงอายุอยู่สิบห้าคน
แล้วก็ทยอยเสียชีวิตไปทีละคนสองคนแบบนี้ค่ะ
ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นข่าวเนี่ยทางหมู่บ้านเขาบอกว่า
เคยคุยกับเจ้าของศูนย์ว่าเขาจะช่วยนะ
เรื่องเงินเรื่องการขนย้ายผู้สูงอายุเดี๋ยวเขาจะช่วย
ถ้าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนำผู้สูงอายุไปรักษาได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะช่วยประสานให้
แต่เหมือนกับว่าเจ้าของศูนย์บอกว่า
ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยจะมากดดันขับไล่เขาหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาก็อยากจะช่วยเหลือผู้สูงอายุทุกคนที่อยู่ที่ศูนย์แห่งนี้
เขาไม่ใช่ว่าอ๋อรังเกียจหรือว่าอะไรนะหมายถึงคนในหมู่บ้านคนอื่นเขาอยากจะช่วย
คือที่ผ่านมาทางนิติบุคคลทางกรรมการหมู่บ้านพยายามจะช่วยทุกอย่าง
ประสานหาเตียงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลือ
กรกฎาคมที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่มาดูบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการให้ สิบแปดสิงหาคมเดี๋ยวจัดการให้
ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหมาดูสามสิบกรกฎาคมบอกเดี๋ยวช่วยเหลือสิบแปดสิงหาคม
มันนานไปไหมผู้สูงอายุที่ติดโควิดสิบเก้าที่อยู่ในศูนย์แห่งนี้
กลัวว่าจะเสียชีวิตกันไปซะก่อนนะสิ
ก็จากสิบห้าเหลือเก้าแล้ว เมื่อวานก็เมื่อวานก็หนึ่งคนนะแต่ล่าสุดที่เท่าที่ทราบเนี่ยคือตอน น่าจะสองคนนะเพราะว่าล่าสุดตอนนี้คืออยู่ในบ้านอีกหนึ่งคนเห็นบอกว่าเสียมีเสียชีวิตนะครับ แต่ว่ามี
ทุกวันทุกวันจะต้องเสียชีวิตในบ้าน ทุกวันมีทุกวันครับทุกวัน เคยสูงสุดวันหนึ่งกี่รายฮะ ก็สองรายนะฮะครับ จริงจริงๆไม่ได้รับปากเลยนะครับคือ เจ้าที่สาธารณสุขพูดอย่างเดียวเลยว่าคือไม่กี่วันก็เดี๋ยวก็เสียชีวิตกันหมดแล้วนะครับ

ใช่ครับพูดอย่างนี้ครับ ต้องต้องถามต้องต้องถามคุณคุณชาตรีดูนะครับ
ครับ คือคือจริงๆแล้วหน่วยงานที่วันนั้นที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยพยายามบอกว่าให้เรารอครับ
แล้วก็ข้างในเนี่ยคือก็ผมก็ถามย้ำไปว่ารออะไร
ก็ได้รับคำตอบแบบเดียวกับพี่ยอดอะครับ ก็คือก็รอหน่อย เดี๋ยวก็เสียชีวิตหมดครับ
และที่สำคัญคือตอนตอนต้นเนี่ยเรามีการประสานด้วยแรงของเราเองนะครับ
เพื่อจองเตียงไว้ แต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้รับความร่วมมือในการปล่อยตัว
แต่ที่ผ่านมาที่เราเจอเนี่ยในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย
ทีนี้ค่ะมีสองประเด็นนะคะประเด็นแรกก็คือรอคอยความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่มันรอนานจนทำให้ผู้สูงอายุที่ติดโควิดสิบเก้าที่อยู่ที่ศูนย์แห่งนี้
ทยอยเสียชีวิตไปทีละคนสองคนทุกวัน
แต่อีกประเด็นนึงทางหมู่บ้านเขาบอกว่าบางครั้งประสานความช่วยเหลือได้
มีรถพยาบาลมามีกู้ภัยมาพร้อมที่จะนำผู้สูงอายุไปโรงพยาบาล
แต่ทางศูนย์บอกว่าขอดูแลเองอยู่ในศูนย์ดีกว่า
มันก็เลยมีสองลักษณะแบบนี้นะคะ
คือความจริงพื้นที่เนี่ย ผมว่าในในช่วงเวลานี้เนี่ย
มันมีกฎหมายกฎระเบียบเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ที่จะเข้าไปดำเนินการนะใช่ไหม เพราะถ้าถ้าคุณมีเตียงแล้วก็ประเมินแล้วว่า
โอ้โหผู้สูงอายุตั้งหลายคนแล้วอยู่ในหมู่บ้านในชุมชนแบบนี้ ค่ะ
ถ้าถ้าเขาบอกว่าไม่เป็นไรดูแลได้
แต่ดูแลได้จริงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปประเมินด้วยใช่ไหม
เพราะคนในหมู่บ้านก็บอกโอ้โหพี่เสียชีวิตรายวันเลย
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งทางคนที่ดูแลผู้สูงอายุที่ศูนย์
บอกว่าไม่ใช่ว่าจะกักตัวผู้สูงอายุเอาไว้ดูแลเองนะ

ข้อมูลก็เลยยังขัดกันอยู่นิดนึงตรงนี้นะคะ